อัศจรรย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างมากมาย
โดยเฉพาะงวดล่าสุดเนี่ยแจ๊กกะลินจุดทูป

นี่ค่ะ สี่เก้าเก้า กับ เก้าสี่สี่ ที่ไปที่สปปลาว
อรี่ถูกมาแล้วไงซื้อตามพี่แจ๊ค

เราพลาด คือพี่แจ๊คซื้อเชอรี่ซื้อแต่เราคนไม่ได้ ไม่ได้ซื้อ คืออะ

ทริปกระชาพาพาไปมูทูเวียงจันทร์ครั้งนี้

แล้วมีที่หนึ่งที่ได้ไปไหว้มาขนลุกสู้เลย
เพราะนอกจากขอพรแล้วมีการเปิดไพ่ทายความแม่นด้วย
นั่นก็คือที่นี่เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ
เวียงจันทร์ค่ะแม่ย่าศรีเมืองค่ะ

คุณผู้ชมจำได้ไหมคะย้อนกลับไป

นักร้องดังภรรยาคุณเป๊กอะ
ที่ไปถวายเสียงต่อหน้าแม่ย่าศรีเมืองตอนนั้นนะคะ

ตามรอยคุณนิวไปกราบท่านมาแล้วค่ะ
ไปกับทีมคชาพาพาไปมูนี่แหละค่ะ
ซึ่งบอกเลยนะคะทันทีที่ก้าวเข้าสู่วัดศรีเมืองเนี่ยค่ะ

ทักฉันเลยอะ แจ๊คฉันว่าวันนี้ได้ ว่า

คือที่ตรงนี้ค่ะแม่ย่าศรีเมืองเปรียบเสมือนเป็นเสาหลักเมืองของชาวสปปลาวเนี่ยค่ะ
ภาพท่านค่ะมีตำนานเล่าว่า

เมื่อครั้งสร้างเมืองเวียงจันทร์ต้องการผู้หญิงที่มีชื่อเป็นมงคล

แม่ย่าศรีเมืองซึ่งตามตำนานตอนนั้นตั้งคันอยู่นะคะ

กระโดดลงไปในหลุมที่ฝังเสาหลักเมือง
ยอมเป็นผีบรรพบรุษคอยคุ้มครองลูกหลานตาบนั้นชั่วมา

โดยมีความเชื่อว่าแม่ย่าศรีเมืองท่านนี้แหละค่ะ
ประทานพรให้ทุกอย่างขอได้หมดโชคลาบเงินทอง
ซึ่งพี่มดดำและอาจารย์อุ๋ยก็พาพี่แจ๊กรีนไปกราบพร

แต่ตรงนี้เป็นมุมที่พี่มดดำสะกิด

ท่านก็ยกมือพนมขอไปเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ

เปิดไพ่เพื่อสื่อสารกับองค์แม่ย่าศรีเมือง
ว่าสิ่งที่เราขอไปนั้นจะได้หรือเปล่า
คุณผู้ชมต้องบอกเลยว่า

ไปฟังสัมภาษณ์หน่อยค่ะคุณผู้ชม

ตามความเชื่อเขามีเรื่องเล่าเรื่องอะไรอย่างนี้

ได้เลย ค่ะ ได้ สื่อสารยังไง บ้างอะลองดู เปิดไพ่ตรงนี้เลยเหรอ

แต่ให้ระวังเรื่องคำพูดสิ่งที่ท่านเตือนมา แปดคือไพ่
ใครมาทางนี้ใครที่มีอุปสรรคและปัญหาต่าง

หรือไม่โชคลาภอยากมีโชคดีอย่างนี้ค่ะ
สามารถมาขอพรได้ที่นี่ค่ะ

อาจารย์เองก็มามากับมดดำครั้งที่แล้วก็มาขอปังมากดีมากเลยค่ะ
ขอเรื่องงานเรื่องเงินขอชื่อเสียงอย่างนี้ค่ะได้เลย
คือเอาอย่างนี้คุณผู้ชมจากสมมติฐานตัวเองนะ

อาจารย์อุ๋ยถ้าพูดกันตรงก่อนหน้านี้ไม่มีใครรู้จักเลย

แต่พอได้มาไหว้มามูบ่อยคุณผู้ชมหลังจากนั้นก็คือแบบมันมัน

ไหว้แล้วขอแล้วก็คือทำบุญด้วย
หลายคนถามถ้าไปสปลาวต้องไหว้ยังไงเคล็ดลับ
คือมันจะมีบายสีอยู่แล้วด้านหน้าคือที่สปลาวนะคะ
ก็คือทางไทยทางลาวสื่อสารกันถึงแล้ว
คือถ้าดูอยู่ก็ถ้าแบบว่าสดตอนนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะคะ
ก็คือเอาใบสีไปแล้วก็ไปไหว้ตามนั้นเลยนะคะ
แล้วที่วัดศรีเมืองแห่งนี้ค่ะเขาก็จะมักอุ้มลูกหลาน
สมมุติ สามสี่ เดือนมาแบบว่าให้ผูกข้อไม้ข้อมือที่นี่
ใช่ใช่ประมาณนั้นนะคะให้คำให้คูณนะคะเป็นความเชื่อเนี่ยค่ะ
ท่านก็ขอให้แฟน แล้วถ้าไม่มีลูกเนี่ยไปขอ

ได้ ได้เลยขอได้หมดแต่สิ่งเดียวที่ขอไม่ได้คือความ
เพราะว่าตามตำนานอย่างที่บอกไปก็คือท่านแบบยอมเสียสละตัวเองแล้วก็คือ
ความรักลูกอะ ก็คือแบบก็ยอมตายไปพร้อมกับลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลอง
ลองดูนะคุณผู้ชมเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ
ค่ะ เออนะคุณผู้ชมเรื่องความเชื่อจริงอันนี้มันส่วนแต่ละบุคคลจริงนะคะ